ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้ากันต่อนะครับในการตามหาน้องต่อ
น้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือนนะครับหายไปจากอ้อมอกแม่
นอนอยู่กับแม่กับพ่อที่บ้านตั้งแต่เช้า
ของวันที่ห้ากุมภาพันธ์วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
นี่สามสี่วันแล้วนะ ยังหาไม่เจอเลยนะ คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา ใช่ค่ะ อืม
วันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับที่นครปฐมนะฮะไปตามเรื่องนี้ต่อนะครับ
คือวันนั้นเนี่ยแม่กับพ่อบอกนอนกันอยู่แล้วที่บ้านเนี่ย
เปิดเป็นร้านขายของข้างหน้าด้วยไม่มีประตูกั้นมีผ้าเนี่ยกั้นเป็นผ้าม่านกั้น
ห้องเท่านั้น นอนกันหลับไปหลับมารู้แค่ว่าเช้าวันนั้นเนี่ยลูกเริ่มคลานแล้ว
ตื่นแล้วรู้สึกตัวอีกทีเอ้าใครมาอุ้มลูกหนีหายไปเลย
มีชาวบ้านบางคนบอกเห็นผู้ชายเสื้อสีเหลืองมาอุ้มเด็กไป
นี่คือนิ่มนะฮะแม่ของเด็กนะครับ แม่ของน้องต่อบอกกับคุณสุชาดา
บอกตอนนี้เธอตกเป็นเป้าของสังคม เธอเสียใจมากที่ถูกกล่าวหา
ถูกสงสัยซะเองบางคนบอกเอ๊ะทำไมดูแม่ไม่ค่อยเสียใจเลยที่ลูกหายไป
กว่าจะแจ้งเหตุก็ช้าเหลือเกิน ทั้งทั้งที่เธอเนี่ยทุกข์หนักมาก
ตอนนี้ภาวนาอย่างเดียวขอให้ลูกยังมีชีวิตอยู่
ที่ที่เห็นไม่เศร้ากันที่ที่หนูอ่านตามเม้นต์นะคะคือ หนูก็พยายามตอบทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่หนูรู้ต่อหน้ากล้องอะค่ะ หน้ากล้องมันเหมือนว่าหน้าหนูไม่เศร้า
แต่ว่ามันเหมือนมันอยู่ในใจอะค่ะ แล้วก็มีแอบไปนั่งร้องไห้กับแฟน
คือนั่งร้องไห้คนเดียวนั่งคิดนั่งทบทวนตัวเองค่ะ
มันพอคิดไปคิดไปก็นั่งร้องไห้อยู่คนเดียว
แต่ว่ามันไม่ได้ ทำให้หน้ากล้องเขาเห็นนะคะว่า เราเศร้า
วันกับ สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณสุชาดานะฮะที่คุยกับนิ่มแม่ของเด็กเนี่ย
เธอบอกเธอเชื่อว่ามีคนมาอุ้มลูกไปนะฮะจากบ้านของเธอนะครับ
เธอบอกเธอก็ไม่อยากระบุหรอกว่าสงสัยใคร
แต่ตำรวจเนี่ยสงสัยเพื่อนบ้านอยู่สามหลังอันนี้นิ่มเขาบอกนะ
แม่ของเด็กบอกนะ ใช่ไม่ใช่ตำรวจลองไปไล่เอานะ ค่ะ
หรือว่าชาวบ้านลองไปถามกันดู นิ่มเนี่ยอ้างว่าตำรวจเนี่ย
บอกสงสัยเพื่อนบ้านสามหลังหลังแรกบ้านป้าดาอยู่ตรงข้ามบ้านเธอ
เป็นบ้านที่มีกล้องวงจรปิดสามตัว
แต่วันที่ลูกหายไปเนี่ยเจ้าของบ้านบอกกล้องเสียกล้องพัง
ล่าสุดพบว่าหนึ่งในสามเนี่ยไม่ได้เสียไม่ได้พัง
แต่ถูกถอดออกหลังที่สองบ้านป้าบานเย็น
อยู่ในซอยไม่ไกลจากบ้านเธอ นิ่มอ้างว่ามีเพื่อนบ้านให้ข้อมูลว่า
เห็นผู้ชายใส่เสื้อสีเหลือง อุ้มลูกชายเธอ
เดินหายเข้าไปแถวนี้ หลังที่สามบ้านป้าออด
อยู่ในซอยเดียวกันนะบ้านนี้เลี้ยงหมาพิษบูเอาไว้
นิ่มเนี่ยบอกว่าตำรวจเนี่ยแค่สงสัยนะ
แต่เธอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับบ้านสามหลังนี้
เพราะที่เธอสงสัยเนี่ยคือเพื่อนบ้านชื่อกุ้ง
กุ้งเนี่ยชอบมาเล่นชอบมาถ่ายรูป
กับลูกชายเธอ แล้วเคยเห็นกุ้งเนี่ย
มาวีดีโอคอร์ตอนเล่นกับลูกชายเธอ
เหมือนกับวีดีโอคอลไปให้ใครดูสักคนหนึ่ง

คือหนูเคยเคยเห็นเขาถ่ายรูปแต่ว่าไม่รู้เอาเอารูปไปทำอะไรค่ะ
ก็ตั้งข้อสงสัยไว้ก่อน แล้วหลังจากเกิดเหตุที่น้องหายไปอะ ค่ะ
เขาได้หลบหน้าหลบตาหรือหายไปไหนไหม
ก็คือวันนั้นที่วันที่น้องหายค่ะตอนเย็นคือเขา
เขาเดินมาซื้อน้ำหน้าบ้านค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้คุยกับเขา
ไม่ได้สังเกตอาการเขาอะค่ะ

ค่ะ ก็คือเดินเดินมาซื้อน้ำอะค่ะแล้วก็กลับเลยหรือว่าถามหรือว่าคุยกับใคร
คือหนูไม่รู้อะเขาอาจจะเอาน้องไปเลี้ยง
คือก็ยังคิดว่าเขาเอาน้องไปเลี้ยงอยู่อะค่ะ
คือทางตำรวจก็เน้นไปว่าเอาน้องไปเลี้ยงแต่ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ส่วนพ่อของน้องต่อนะฮะชื่อพุทธนะครับ
บอกตอนนี้เธอนอกจากเขาจะเป็นห่วงลูกแล้วยังเป็นห่วงภรรยาด้วยนะครับ
เพราะว่าภรรยาถูกโจมตีจากสังคมอย่างหนัก
ส่วนตัวเชื่อว่ามีคนมาอุ้มลูกไปจริงนะครับ
แล้วเมื่อวานมีญาติเนี่ยโทรมาบอกบอกไปหาคนทรงเจ้ามา
คนทรงเจ้าบอกน้องต่อยังมีชีวิตอยู่
ถูกเอาไปทิ้งไว้ในป่าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้าน
เพราะคนอุ้มไปกลัวความผิดก็ไปตรวจสอบแล้ว
ไม่เจอ ไม่เจอร่องรอยของลูกชายเลย
ส่วนที่เมียสงสัยคนชื่อกุ้งเนี่ยส่วนตัวของพ่อน้องต่อบอกก็สงสัยเหมือนกันนะฮะ
สงสัยตามเมียเพราะเขาชอบมาถ่ายรูป
แล้วก็วีดีโอคอลกับลูกชายเป็นประจำนะฮะ
ไปหาใครสักคนหนึ่งหรือถ้าไม่ใช่เนี่ย
อาจจะเป็นชาวบ้านในพื้นที่ ที่แบบมาชอบมารักน้องต่อ
เห็นแล้วเอ็นดูคงจะวางแผนมาก่อเหตุอุ้มไปก็ได้
แฟนผมก็สงสัยครับก็เลยก็เลยบอกพี่
ตำรวจก็เลยแบบเออช่วยตรวจสอบให้หน่อย นี่ผมไม่ได้เจาะจงเขานะไม่ได้เจาะเจาะจงใครเลยนะคือว่า ทางทางฝั่งแบบที่ผ่านมาทำงานเขาอาจจะชอบหรือเปล่าชอบน้องเห็นน้องมาผ่านบ่อยอย่างเงี้ย แล้วแบบเอออยาก
ได้น้องไปเลี้ยงแล้วก็ตามมาตามมาดูว่าเออบ้านอยู่ตรงไหนเวลาคนไม่อยู่เวลาคนเขาออกเวลาไหน ท่านผู้ชมครับเราก็ไปที่ บ้านของ กุ้งมานะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ก็ไม่เจอกุ้งนะครับ
เจอแต่พี่สะพ้ายนะฮะเอาฟังเสียงนะครับ
ก็ไม่มีอะไรก็เลยถามเขาว่ากุ้ง
เวลามึงเคยแบบว่าไปไปเล่นกับลูกเขาแล้ว
เคยวีดีโอคอลรูปลูกเขาให้คนอื่นดูไหม
มันก็บอกไม่เคยนะพี่แต่ว่ามีวันนั้นหนูขอถ่ายรูป
เพราะว่าเหมือนเด็กมันเขาเขียนหน้าให้เหมือนจริงจัง
หนูก็ว่าน่ารักดีหนูก็ถ่ายรูปมาแค่นั้นแหละ

เพราะว่าถ้าเขากลับมาแต่วันเขาต้องไปซื้อน้ำแข็งทุกวันค่ะที่ร้านนั้นแหละ เอาไว้ตามต่อแล้วกันครับวันนี้ยังไม่เจอครับ